คุณผู้ชมมาดูกันที่นางเอกสาวคนนี้บ้างค่ะพี่ยุ้ยจีรนันนะ
คนนี้บอกเลยตั้งแต่ผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระปังไม่ไหวปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วค่ะ
เพราะว่าผลงานแต่ละเรื่องเนี่ยเข้าตาคุณผู้ชมเหลือเกินค่ะดังจริง
ละครเรื่องไหนเรื่องนั้นฮือฮาไม่หยุด
แถมล่าสุดนะเขามีละครอีกตั้งสองเรื่องจ่อลงอยู่คุณผู้ชมค่ะ
อีกหนึ่งในนั้นก็คือละครแรงชื่อร่านั่นเองค่ะ
งานนี้ค่ะพี่ยุ้ยเนี่ยเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะ
ว่าถือเป็นจังหวะเหมาะเลยที่ได้สลัดลุคเรียบร้อย
ที่แฟนมักจะติดภาพนะเป็นพี่ยุ้ยเป็นคนเรียบร้อย
คือพี่ยุ้ยเนี่ยบอกเลยว่าได้เล่นอะไรท้าทายบ้าง
แซ่บบ้างแบบนี้โอ้ก็สะใจดีค่ะ
แถมสามีพี่ทันค่ะไฟเขียวผ่านตลอด
ไพรส์ไปกว่านั้นพี่ยุ้ยบอกเร็วนี้นะ
อาจจะคัมแบ็คกลับมาโชว์ฝีไม้ลายมือ
เล่นกับวิกหมอชิดก็เป็นได้ค่ะ
ต่อไปคือจะแซ่บมากค่ะ
บอกได้เลยว่าเร็วนี้น่าจะเดือนหน้านะคะ
ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงร่าน สองศูนย์
แค่ชื่อก็แบบตกใจแล้วว่าต้องกลับค่ะ

เพราะว่าเราเป็นนักแสดงเป็นลูกจ้าง
ใครจ้างให้ทำงานคือไปหมดเลย โอ้โอ้
เดี๋ยวนะจ๊ะนอกจากความสวยที่เพิ่มขึ้นแล้ว
ความเซ็กซี่หน้าอกหน้าใจ
ตอนนี้ก็จะเห็นแบบพี่ยุ้ยคอลึกหน่อยคอวีมาหน่อยแบบนี้
ไม่เป็นไรนะพี่ยุ้ยจ๋าแฟนชอบค่ะ
ส่วนแพลนมีเบบีค่ะหลังจากแต่งงานมาหลายปี
ล่าสุดค่ะพี่ยุ้ยบอกข่าวดีนะโอ้โหยอมใจอ่อนแล้วจ้ะ
หลังจบละครสองเรื่องนี้นะเดี๋ยวเตรียมชวนคุณสามีคุณทันน่ะ

มีตอนนี้ผู้จัดช็อกแน่เลยค่ะเพราะว่าละครยังไม่ปิดอีกสองเรื่อง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะรอให้ปิดกล้องปิดกล้องละครก่อน
แล้วก็ไม่แน่มีสิทธิ์
มีสิทธิ์เพราะว่าก็แพลนอยู่
แพลนๆอยู่เพราะว่าอายุก็แบบว่าเริ่มเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราก็อยากมีแล้ว
แต่ว่าตอนนี้มันยังติดงานละครอยู่ด้วย
มีเถอะค่ะถือว่ามาในจังหวะที่เหมาะสม